คุณน้ำแข็งจำงูเขียวที่มีหงอนคล้ายพญานาคได้ไหม
จำได้ที่มันมันปากเจ็บ

แล้วร่างกายมันก็ผอมลงเรื่อย

ไปไม่ถึงมีดหมอนะครับ

หลังจากที่คุณวีรพลรักเสมอวงรองประธานสภาเทศบาลบ้านดุง
ไปรับงูเขียวมีหงอนคล้ายพญานาคตัวนี้

แล้วมีอาการป่วยซึมนะ
ตัวงูเนี่ยนะไม่กินอาหารเลยแล้วเจ็บที่ปาก

จริงมีนัดจะไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์อุดรธานี
วันนี้เลยครับ สิบแปด มก้ ราคม โอ
สาเหตุที่ต้องนัดห่างจากวันที่รับตัวมาหลายวัน
เพราะว่าคุณวีรพล เองเนี่ย เขา มีอาการไข้สมหนักไปสามวันเลย คิดว่ามัน ป่วยมันเป็น อิหยังครับผม
เมื่อเย็นวานนี้ก็ขับรถพางูเขียวมีหงอน

แต่แล้วไปได้ครึ่งทางถึงอำเภอหนองหาน
เจ้างูเขียวมีหงอนเนี่ยหมดลมหายใจระหว่างเดินทางครับไปไม่ถึงมือหมอครับ
แต่ว่าคุณวิรพลก็บอกนะครับว่างูเขียวมีหงอนเนี่ย
จากนี้จะนำกลับไปฝังที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีต่อไปครับ